ของเนื้อสัตว์วันนี้นะคะหมูเนื้อแดง
บาทต่อกิโลกรัมอันนี้คือปรับลดลงมา
แล้วเนาะส่วนสะโพกไก่นะคะก็ปรับขึ้นไปอยู่ที่เก้าสิบ
บาทต่อกิโลกรัมนะคะเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบ
บาทต่อกิโลกรัมแล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหนึ่ง บาทต่อฟองนะคะ
มากันที่ราคาอาหารทะเลกันบ้างละกัน
ปลากระพงขาวอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
กุ้งแชร์บ๊วย สามร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
หึกกล้วยสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็หอยแคลงสองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมจ้า
ก็ยังดีที่ว่าราคาของเนื้อหมูปรับลงมานิดนึง
สอดคล้องกับราคาของน้ำมันในช่วงนี้ที่ปรับลดลงมาบ้างเนาะ